คือแบบเหมือนจะเล่นเองอยู่แล้ว อยากจะเข้าไปเช็คอยากจะตามไป under ให้
คุณอยากจะทะลุเข้าไปในจอไปเล่นเลย อยากจะไปช่วยเลย
ไทยกับญี่ปุ่นนะนะ แต่สุดท้ายก็ได้รองแชมป์ไปไม่เป็นไร
ยังได้โคต้าไปเล่นชิงแชมป์โลกต่อนะคะแต่ว่าหลังจากจบเกมไปแล้ว
จบการแข่งขันไปแล้ว สีสันน่ารักน่ารักเก็บตกมาฝากกัน
กันทั้งกองเชียร์แล้วก็นักตบลูกยางสาวไทยด้วยค่ะ
เกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้นะคะก็มีแฟนบอลเดินทางเข้ามาชมเกมการแข่งขัน
คนนั้น นี่คือสีสันข้างสนามวอลเล็บบอล
คือหลายปีที่ผ่านมามีกระแสแล้วก็มีการถ่ายคลิปเต้นเพลงต่างๆ เวลาที่เวลาพักเขาอะ ค่ะ
คือตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสีสันเนี่ยเด็ดสุดแล้วนะสำหรับวอเล็กบอล
แต่เธอเป็นคนหัวสูงเนาะ เขาทำผมสูงอ๋อส่วนคนอื่นๆก็มีอีกหลายคนนะ น่ะอย่าง ใช่หน้าแขนควงคนคนที่หัวสูงๆที่ นี่หน้าแขนควงหน้าแขนควง
สักครู่นี้นะคะชื่อว่าคุณบิวหรือว่านายเทพลักษณ์ทาจอหอ
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมานี่แหละวัยสามสิบสองปี
เขาบอกว่าเขามีอาชีพเป็นครูสอนเต้นแล้วก็เป็นช่างทำผมด้วย

คืออยู่ดีเขาก็บอกว่าเขามีแนวคิดขึ้นมา
เพราะว่าการแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันระดับนานาชาติ

อยากจะให้เนี่ยท่าแซ่บนะ โอ้โห
คือนอกจากคนที่ชมเกมการแข่งขันแล้วจะจำเธอได้

เขาไม่ยอมแพ้กันหรอกค่ะข้างสนามอะค่ะ
เต้นกันเต็มที่เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ

มาดูบรรยากาศหลังจบทวนาเมนต์กันบ้างค่ะ

แข่งขันมีทั้งหมดสิบสามชาติเข้าร่วม

แล้วก็นักตบลูกยางสาวไทยขึ้นไปเต้นบนเวทีในฐานะเจ้าภาพด้วย

เพราะว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องนุ๊กนิกนัทธินิทาใจเสนนะคะ

นี่ยิ่งเซอร์ไพรส์ไปใหญ่เลยนะฮะ
นี่ยังเล่นกันน้อยนะคะถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่อย่างที่เราเคยเห็น

แล้วหลังจากนั้นเละเลยนะครับทั้งเค้กทั้งหน้า

สำหรับญี่ปุ่นแล้วก็ไทยนะคะที่ได้อันดับที่หนึ่งและที่สอง
รายการนี้ก็ได้สิทธิ์ไปเล่นชิงชำโลกที่ประเทศสโลวีเนียในเดือนกันยายน